คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเล่นเกมหนักไป
หรือเครียดหรือว่ายังไงกันแน่แต่เป็นเหตุลูกแทงแม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ คือลูกชายคนนี้อายุสิบเจ็ดปีก็มา ค่ะ
มักจะเล่นเกมอะชอบเล่นเกมอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาเลยนะ แม่ต้องส่งข้าวส่งน้ำขึ้นไปถึงห้องนอน แล้วอยู่ๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะแม่นั่งซักผ้าอยู่อะ ลูกวิ่งลงมาเอามีดไล่แทงแม่ แม่ก็วิ่งหนีสุดท้ายโดนแทงเข้ากลางหลังไปสี่แผลไม่พอนะคะ เขาแทงตัวเองด้วยอีกสามแผลกลายเป็น บาดเจ็บสาหัสทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ค่ะ เอออืมอ้าว ค่ะ ค่ะ
ตำรวจสพนางรองพอได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่เลยนะคะ
เป็นบ้านอยู่ในเขตตำบลถนนหักในอำเภอนางรองค่ะ
มาพร้อมกับกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำ
ในที่เกิดเหตุพบนางสายหยุดทินรงค์วัย สี่สิบหก ปี
นอนรอขอความช่วยเหลืออยู่นะคะถูกแทงเข้าที่หลังเนี่ยสี่แผลด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนางรอง

ประคองร่างนายสุรวุฒิจันขำหรือในหมูวัยสิบเจ็ดปี
ลูกชายของนางสายหยุดที่นั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้าน
เพราะว่าถูกแทงที่หน้าอกสามแผลค่ะ
กู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนางรองไปแล้ว
ถามเพื่อนบ้านนะคะนางจิ๋วจรถึงวัยเจ็ดสิบสองปีก็บอกว่า

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงนางสายหยุดตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
พอรีบวิ่งไปดูเท่านั้นแหละเห็นในหมูอะลูกชายนางสายหยุดน่ะ
วิ่งตามหลังแม่ตัวเองแล้วก็เอามีดจ้วงแทงแม่เป็นระยะระยะ

ได้เห็นแบบนั้นเธอก็รีบตะโกนให้เพื่อนบ้านคนอื่นมาช่วย
พอชาวบ้านเขาได้ยินเนี่ยก็รีบวิ่งมาช่วยเหลือนางสายหยุด
ตอนนั้นก็โดนแทงเข้าไปหลายแผลแล้วอะขณะเดียวกันจังหวะที่วิ่งไปช่วยแม่เห็นลูกอะในหมูเนี่ยเอามีดเล่มเดียวกันนี่แหละแทงเข้าหน้าอกตัวเอง
เหมือนบ้าคลั่งชาวบ้านก็ต้องรีบแบ่งครึ่งหนึ่งไปห้ามไปจับตัวไว้ที่หน้าอกของในหมูก็มีแผลถูกแทงไปสามแผลค่ะ
จิ๋วบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ลูกมีเรื่องทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
แต่ชาวบ้านรู้ว่าในหมูเนี่ยส่วนใหญ่คือชอบเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน

ชอบเล่นเกมดูหนังอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
แถมปีใหม่มีการออกมาบอกคนรอบข้างด้วยว่ามีคนจะมาฆ่าเขา
ช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงใครเป็นคน ช่วยด้วยช่วยด้วยออกจากห้องน้ำ เสียงแม่ เสียงแม่ที่คนเป็นน่ะ แล้วคุณยายเดินออกมาเจอไหมคะ เจอแม่ เจอ
เบื้องต้นตำรวจสภ.นางรองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปสืบสวนอย่างละเอียดนะคะ
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรความเครียดหรือเปล่า
มีสารเสพติดไหมหรือว่าเป็นปัญหาทางด้านจิตใจอะไรยังไง
คือก็ไม่อยากจะไปโทษเกมทั้งหมดว่าติดเกมเลยเป็นแบบนี้
ก็ต้องสืบให้รอบด้านแล้วเดี๋ยวรอความชี้แจงแล้วกันว่า

แต่ก็อยากจะให้ช่วยดูแลกันเหมือนกันเนาะในครอบครัว
ลองดูถ้าเกิดลูกเก็บตัวอยู่ในห้องมาก